มาเจอกันนะฮะห้าโมงสี่สิบห้า
สวัสดีคุณมดดำด้วยสวัสดีน้องเมย์ด้วย
โอ้โหวันนี้ผมทรงถ้าไม่ได้ใส่นั่นคือตั้งมากทีเดียวนะคะ
ครับผมนะฮะ ฝนตกไม่ทำอะไรพี่ได้
ทำได้ค่ะฝนตกฝนตกนี่แหมบเลยค่ะ แต่ละที่เป็นยังไงกันบ้างฮะบอกว่า
บางที่เนี่ยยังน้ำยังระบายกันไม่ทันเลยตอนนี้หลายหลายที่โดยเฉพาะว่า
ริมคลองเป็นปรากฏการณ์เนี่ยแหละเราจะได้เห็นว่าผู้ว่าแต่ละคนดูสิ
นโยบายที่เสนอเสนอกันไปเนี่ย จะช่วยอะไรได้บ้างนี่เป็นแบบ ครับ

ต่อให้มีผู้ว่ามันก็ท่วมอย่างนี้อยู่แล้ว

พี่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะสามารถที่จะแก้ไขได้

ฝนจะตกยาวกันไปถึงเมื่อไหร่ถูกไหมคะ

กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการประกาศ
พยากรล่วงหน้าไปเลยอีกเจ็ดวัน

ระบุว่าวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม
รสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะคะ

ประกอบกับจะมีห่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง

ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม

ก็ทำให้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ

แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออก

โดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่นะคะ

บริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย
ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ
ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก

ชาวเรือก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง

โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ

ก็มีการเปิดเผยบอกว่าท่านนายก
มีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องของ

ท่านบอกแบบนั้นกำชับให้กรมป้องกัน

มีการเร่งประสานงานไป
ยังจังหวัดต่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

และช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้น
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน

แต่เมื่อเช้านี้ที่เราเห็นกันขาวอะ

ติดกันมาหลายวันไง ก็คือเอาง่ายตอนนี้มันเป็นช่วงที่อากาศถ้าสมมติเราพูดจริงๆนะ

ตอนนี้โรงเรียนหลายโรงเรียนก็หยุดให้ทำการ

อย่างสตรีวิทยาสองอยู่เขตลาดพร้าว
ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เขตลาดพร้าวคือฝนตกหนักมาก
สตรีวิทยาสองคือน้ำเขาท่วมในโรงเรียนบางจุด

โรงเรียนก็เลยบอกว่างั้นวันนี้ปิดหนึ่งวัน
เพราะว่าบางคนออกจากบ้านมาเมื่อเช้ารถติดมาก

ยาวเลยหกชั่วโมงเลยนะครับใช่หลายหลายที่เนี่ยน้ำท่วมกันเลย
ทำให้รู้ว่าโอ้โหปัญหาน้ำท่วมมันเกิดขึ้นจริงในกรุงเทพมหานคร
นายกบอกเนี่ยพี่บอกว่าน้ำท่วมก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
เวลาฝนตกทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่ากรุงเทพค่อนข้างแออัดระบายน้ำอาจไม่ทันเวลา
อืมนายกเขาว่างั้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันวันนี้หลังจากที่ฝนมันตกอย่างต่อเนื่องทั้งคืน
อย่างที่บอกเนี่ยนะในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ย
อากาศเราต้องยอมรับตอนนี้เขาก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเราเข้าสู่หน้าฝนแล้ว
เราเข้าสู่หน้าฝนเพราะฉะนั้นอากาศมันก็จะเย็นลงแล้วล่ะ
เพราะฝนมันอาจจะชะล้างหมอกไปหมดแล้วนะก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยกลายเป็นบอกว่าเป็นหมอกขึ้นมาชะล้างฝุ่นไปหมด

ถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหนะฮะเผื่อเวลาในการเดินทางด้วย
ใช่ นะครับผมแล้วก็ แต่รถกลับมาติดแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ หนักกว่าเดิมเมื่อเช้านี้โอ้โห ใช่ฮะ
เมื่อเช้าน้ำท่วมในหลายจุดด้วยเยอะค่ะ
ทุกคนบอกทำไมอย่างนี้ไม่เวิร์คฟอร์มโฮม
Work from home ไปนานแล้วมด ตอนนี้จะเป็น work from work แล้ว home from home แล้ว ทุกคนทุกคน ไม่ work.
มันไม่สามารถ work from home ได้เมื่อเช้านี่คือขยับไปไหนไม่ได้เลยจริง

ซึ่งทุกพื้นที่เนี่ยติดกันแบบว่าโอ้โหระนาวเลย
ลาดพร้าวรัชดาพิเศษ ซอยแบริ่ง แถวหน้าบ้าน นะครับรามอินทรา นะฮะ
เขาบอกสุขุมวิทย์ก็ไม่ใช่ย่อยนะ อุดมศุกร์เนี่ยค่ะเป็นปัญหาใหญ่มาก
คือมันเป็นจุดที่ ฝนตกแค่ไหนน้ำก็ท่วมหนักอย่างนั้นตลอด
แล้วท่วมนานมากบางทีขึ้นฟุตบาทในตะเหลิงตลาดตรงอุดมศุกร์
ครับผม คือมันแก้ปัญหานี้ไม่ได้ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคสมัยขนาดไปแบบว่าถามชาวบ้านแม่คงแม่ค้าแถวนั้นบอกเอาเถอะใครจะเข้ามาเข้ามา
เพราะว่ามันเป็นปัญหานี้มาตลอดเลยมันไม่เคยแก้ตรงนั้นได้เลย
นะฮะแจ้งวัฒนาก็ไม่น้อยนะฮะน้องน้องบอกมา แจ้งวัฒนายังไม่ลงเลยค่ะ
ตอนนี้เหรอ เขาบอกเมืองทองธานีนี่เป็นน้ำหมดเลยเมื่อคืนนี้
ตอนช่วงเช้านี่คือแบบโอ้โหไปเส้นนั้นไม่ได้เลย หน้าไทยรัฐน้ำจะท่วมขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ยหน้าวิภาวดีนี่ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนี่หน้าวิภาวดีนี่ ครับผม ฟ้าหลังฝน
ถนนย่อมเปียกเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากนี้จนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะฮะ ใช้รถก็ต้องระวังกันสักหน่อยไป ไหนมาไหนเผื่อเวลากันสักนิดนึง เนาะ นี่เราเดินทางมาถึงเดือนที่ห้ากันแล้วนะ ฮะ อืม ครับ พรุ่งนี้ แป๊บ
เดียวเองเนาะครึ่งปีจะครึ่งปีแล้ว จะครึ่งปีแล้ว เดือนที่ห้าแล้วอีกแป๊บเดียว
มันก็จะจบเดือนที่ห้าเข้าสู่เดือนที่หกก็คือครึ่งปีแล้ว บางคนเขาบอกว่าปกติเนี่ย
จะเช็คดวงกันเนี่ย แต่เมืองไทยเช็คกันทุกเดือนอยู่แล้ว
จริงมันมีแบบว่าดวงดาวย้ายดาวเคลื่อนดาวเปลี่ยนแล้วค่อยเช็คทีนึงอะไรอย่างนี้ไหม
นี้เขาบอกดาวเคลื่อนเยอะดาวย้ายเยอะไงเดี๋ยววันที่สิบหกที่ผ่านมาก็สุริยุปราคา
ถูกต้องไหมคะคนที่ได้รับผลกระทบก็คือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับพระราหู
อะไรอย่างเงี้เดี๋ยวย้ายอีกแล้วแต่ขนาดเดียวกันเนี่ยคนก็ถามว่าหลังจากเนี้ย
หลังจากเมษายนจนถึงสิงหาคมดีกว่าเราผ่านสงการมาแล้ว
หลังจากนี้เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
เดือนแปดเนี่ย ประเทศไทยจะเป็นยังไงปกติจะมีอยู่คนคนหนึ่งที่เขาจะออกมา
เขาถือว่าเป็นนักพยากรดวงชะตาเลยคือโหนวสุคำหอมกุลนะฮะ
โหนวสุคำหอนกุลเนี่ยเขาทำนายดวงชะตาอย่างนี้เขาไปทำนายผ่านเฟซบุ๊ก
ว่าเมษายนถึงสิงหาคมหลังจากนี้จะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อฮะ อือฮึ
เรียวหัวต่อของอะไรของการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงอะไรการเมืองไทย อืม
การเมืองไทยเนี่ยจะมีหัวเรียวต่อถ้าสมมุติเรานั่งนับจริงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราดูว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยหลังจากยื่นยติจะเริ่มเมื่อไหร่
บางคนบอกว่าอ่ากรกฎาน่าจะได้เริ่มบางคนบอกสิงหาน่าจะได้เริ่ม
ก็ไม่รู้ว่าจะได้เริ่มเมื่อไหร่ต้องดูว่าไอ้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ยโอเคละ
แต่เรารู้ว่ายี่สิบสองพฤษภาเนี่ยวันอาทิตย์นี้เราเลือกผู้ว่า
แล้วคนก็ถามว่าหลังจากเลือกผู้ว่าถ้าสมมุติรัฐบาลอยู่ครบเทอมนะ
ครับก็อีกเจ็ดเดือนอืมถูกไหมคะอีกเจ็ดเดือนปุ๊บ
เราก็จะได้เลือกตั้งใหญ่กันอีกแล้ว เราจะได้เลือกคนใหม่
เลือกนายกใหม่เลือก พักการเมืองใหม่ถูก
การเมืองไทยเลยอาจจะมีการยุบสภา
สภาปุ๊บก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่
ไปจนถึงการยึดอำนาจทำรัฐประหาร เขาบอกเป็นไปได้ อืม อีกแล้วอีกเหรอ
ว่าอาจจะมีการทำรัฐประหาร แต่เมื่อทำรัฐประหารปุ๊บ
ก็จะมีการแต่งตั้งนายก ค่ะ นี่เป็นคำทำนายนะ
นี่คือคำทำนายนะคำทำนายโดยโหนวสุคำหอมกุล
เขาบอกเอาล่ะถ้าไม่ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
เนื่องจากอะไรเขาบอกอ้าวแล้วไปเอาดวงอะไรมาดูกันเนี่ยว่าจะมีรัฐ

ดาวเคลื่อนเนี่ยเยอะเมื่อปีที่แล้วดาวเคลื่อนดาวย้ายน้อย
จึงมีโอกาสเกิดขึ้นได้หลายทางแต่ที่แน่นายกและรัฐบาลชุดเดิม
จะไม่สามารถอยู่ต่อได้ โอ้ท่านทำนายอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เพราะว่ามีแรงกดดันก็คือรัฐบาลชุดนี้นะฮะไม่สามารถอยู่ต่อได้
อันนี้คือคำทำนายของโหนนะฮะไม่ใช่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
ผมวสุนะครับก็จะมีแรงกดดันมาจากหลายส่วน
ที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองถ้ายังดันทุลังอยู่ต่อ
เขาฝากถึงรัฐบาลว่าถ้ายังดันทุลังอยู่ต่ออาจจะส่งผลทำให้เกิดการชุมนุมประท้วง
มีการเผาสถานที่ราชการ มีการปะทะระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ในต่างจังหวัดด้วยอันนี้คือเขา บอกอย่างนั้น ส่วนปลายปีปลายปีเราก็จะเริ่มนับตั้งแต่กันยากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะฮะเราเริ่มกันยากันเนี่ย สถาบันตุลาการ อืม อืมฮะ
โอ้ไปถึงตุลาการเลยฮะจะเริ่มมีเรื่องอื้อเฉา
เพราะมีเจ้าหน้าที่ตุลาการระดับสูงทำผิดในคดีร้ายแรงอืม
ซึ่งจะทำให้สังคมเกิดความเสื่อมศรัทธาต่อสารอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
อันนี้โหนวสุเขาเป็นคนทำนายอย่างนั้นนะครับ ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะฮะ เตือนทุกคำ
เพราะอันนี้มันเดี๋ยวไปตัดต่อไง อ่าใช่ เดี๋ยวตื่นตนกกันนะ
คือเขาบอกว่าโอเคล่ะประชาชนจะเสื่อมต่อสาร
ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนจะคล้ายกับวงการทหารและตำรวจ
ที่เคยเสื่อมมาก่อนหน้านี้นอกจากนี้จะมีนักการเมือง
ข้าราชการระดับสูงเสียชีวิตจากการถูกลอบสังหาร เฮ้ย โหนี้ อืม
จะมีนักการเมืองหรือข้าราชการเนี่ย
เสียชีวิตจากการถูกรอบสังหารเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทั้งหมดทั้งมวลคำทำนายนี้จะส่งผลให้ทำให้ครึ่งปีหลังเนี่ย
สถานการณ์บ้านเมืองในประเทศไทยของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีความขัดแย้ง
ค่อนข้างจะสูงสูงส่งผลทำให้เกิดคดีดังในสังคมเยอะแยะเลย
คนถามว่าโอเคการเมืองบางทีคนก็เบื่อแล้วล่ะ
วันนี้คนถามว่าอะไรรู้ไหม กูจะเอาอะไรกิน ใช่ อืม
ข้าวยากหมักแพงขนาดนี้ซื้อของยังไม่มีเงินเงินสมมุติเงิน
ค่าแรงไม่ต้องสามร้อยนะเอาห้าร้อยยังไม่พอจะกินเลยทุกวันนี้
ถูกต้องพรุ่งนี้เบนซินขึ้นบาทนึงอะหมด ถูกนะฮะ
บอกเศรษฐกิจปีหกห้าน่ะเขาบอกว่ามันจะดีกว่าปีที่แล้วอ่าฮะ
มันจะดีกว่าปีหกสี่แน่นอนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะดีขึ้น
ประเทศของเราเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้ก็ยังไม่ได้
เพราะว่าโอเคถ้าสมมุติเราดูจริงธุรกิจผับบาร์น่าจะเปิด
ธุรกิจน่าจะเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนี่คืออะไรฮะ
เราเข้าออฟฟิศกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วเนาะ
ส่วนใหญ่ อาทิตย์ เดือนหน้าเป็นต้นไป เราเข้าออฟฟิศกันร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้ว ส่วนใหญ่ ครับ
ธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจบันเทิงโดยช่วงหลังเมษายนเป็นต้นไป
ธุรกิจวงการบันเทิงธุรกิจสีเทาจะกลายเป็นธุรกิจทำเงินที่คนอยากจะเข้าไปทำ
อืมวงการภาพยนตร์อืมภาพยนตร์ที่ผ่านมาเจ๊งหมดทุกคนนะฮะ
แต่เนี่ย โอ้โหแบบท้อเห็นน้ำตาของคนทำหนังเยอะ ถูกฮะ
เพราะว่าอะไรหลายอย่างเดี๋ยวนี้คนก็เลือกดูทางอื่นด้วยเหมือนกัน
มันมีหลายทางเลือกให้เลือกดูถูกต้องณวันนี้เขาบอกว่าเอาล่ะ
วงการภาพยนตร์จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
จะมีหนังทำเงินทะลุเกินร้อยล้าน

หลังจากเข้าฉายไปไม่ถึงเดือนอย่างน้อยสองเรื่อง
นักร้องนักแสดงหน้าใหม่แจ้งเกิด
จะดังเท่ากับนักแสดงรุ่นเก่าด้วย

แรง ครับ แต่หลังจากนี้ปุ๊บ
เขาบอกสิ่งที่จะต้องระวังคือ
การระบาดของโรคระบาด

เขาบอกจะต้องระวังการเกิดโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่

เช่นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่
โรคระบาดใหม่ที่มาจากสัตว์เลี้ยง
มันมีโรคระบาดตอนนี้ที่เป็นของลิงอะค่ะ
ใช่ที่อังกฤษใช่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ที่อังกฤษนี่เป็นเจ็ดรายแล้ว
เขาบอกว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคใหม่นะเป็นโรคเก่า
ที่เคยเป็นมาเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว

โรคระบาดใหม่เนี่ยมันจะมาจากสัตว์ที่เราเลี้ยงนี่แหละ

มันก็เคยเกิดไข้หวัดนกจำได้ไหม
แต่ก็ไม่รู้ตอนนี้ก็มีการเจอไข้หวัดนกที่จีนนะฮะ
รู้สึกว่าเขาพยายามพยุงไม่ให้ออกมานอกประเทศเขา
ระบาดอาจจะไม่รุนแรงเหมือนโควิดหรอก
แต่คนที่ติดเนี่ยก็มีโอกาสตายเหมือนกัน

อีกทั้งทั้งเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศเพื่อนบ้าน

เกิดความเสียหายช่วงหลังเดือนตุลาคมเป็นต้นไป
มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดน้ำท่วมใหญ่
ในจังหวัดที่อยู่ติดแม่น้ำ

ในขณะเดียวกันมันก็มีคนคนเอ่อพยากรณ์เหมือนกันว่าเฮ้ยหน้าฝนปีนี้มันน่าจะน้อยกว่าปีที่แล้ว หรือเปล่า อืม แต่ดูฝน มาเร็ว นะมด อ่าฮะ อ่าฮะ แต่ดูก็ฝนมา เร็ว ฝน มาเร็วค่ะ อืม แต่อันนี้มันคือ พายุ ถูกปะ นะฮะก็อันนี้ คือคำทำนายอืม

ฟังว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงหรอก อืมนะฮะก็เป็นคำทำนายส่วนหนึ่งนะครับ

โหนวสุคำหอมกุล

ดี๋ยวกลับมากันฮะ ไปติดตาม
เรื่องของคุณตังโมกันต่อนะคะ
กรณีที่คุณอัจฉริยะเนี่ย
ก็มีการเดินทางเข้าไปยื่นหนังสือกับพันธุ์ตำรวจตรี
วรนันศรีล้ำผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษ

ทีนี้คุณอัจฉริยะเองเขาก็มีการเปิดเผย
พร้อมกับนำพยานหลักฐานยี่สิบชุดเนี่ยเอาไปมอบให้
โดยก็จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะ
มันสองลำที่ไปที่ท่าทรายริมแม่น้ำหลังเกิดเหตุ
ซึ่งคุณกระติกแล้วก็คุณแม่ของคุณตังโม

เชื่อว่าเรืออีกลำที่คล้ายกับลำก่อเหตุนั้น
ตำรวจก็รู้แต่ว่าแกล้งไม่เห็น
บอกแบบนี้นะคะ รวมถึงยังมีหลักฐานว่าแผลด้านในขาขวาบนศพเนี่ยค่ะ
เกิดจากของมีคมไม่ใช่ใบพัดเรือ
แล้วก็มีทรายในมือข้างเดียวที่ลักษณะคล้ายกับทรายบนท่าทรายดังกล่าวเนี่ยค่ะ
โครนในปอดคุณแตงโมที่ทำให้เชื่อว่าศพเนี่ยไม่ได้อยู่ที่จุดตกตามที่
ตำรวจมีการแถลงข่าวไป เพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีแต่ทรายไม่มีโครน
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าการที่โครนอยู่ในปอดเนี่ยแสดงว่าไม่ได้เสียชีวิตในน้ำลึก
แต่จุดที่พบศพเป็นน้ำลึกนี่เป็นข้อสังเกตของคุณอัจฉริยะนะคะ
ขณะที่พันตำรวจตีวรนันก็มีการออกมากล่าวค่ะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจะสอบคำของคุณอัจฉริยะไว้
ในกรณีของนางรสนาโตศิตระกูลที่มีการเคยเอามายื่นเรื่องร้องเรียนกับเราไว้เนี่ย
ก็จะนำมารวมเป็นสำนวนเดียวกันนะคะทางพันตำรวจตีวรนันท์ท่านบอก
ส่วนข้อมูลที่ได้เนี่ยจะตรงกันหรือเปล่านั้นยังไม่สามารถเปิดเผยถึงรายละเอียดได้

เนื่องจากว่ามีพยานหลักฐานที่ต้องตรวจสอบเป็นจำนวนมากแล้วพยานหลักฐานก็มาเรื่อย
รวมถึงการพิจารณาข้อกฎหมายอีกครั้งหนึ่งว่าจะสามารถรับเป็นคดีพิเศษได้หรือเปล่า

ไม่ได้ตอบได้อีกก็คือเอาไปยื่น
จริงคุณอัจฉริยะมีการบอกว่าจะเอาไปยื่นทั้งหมดยี่สิบชุดแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายจริงเนี่ย
เขาบอกว่าบางอย่างเขาก็เก็บเอาไว้คือในส่วนนี้คือจะมีบางอย่างจริงที่จะเอาไปให้ตำรวจ
แต่คุณอัจฉริยะบอกว่าไม่ให้ตำรวจดีกว่าเพราะถ้าให้ตำรวจไปเนี่ยบางทีเดี๋ยวปัดตกไป
เขาก็เลยคิดว่าหลักฐานบางอย่างเขาจะเอาไปยื่นในชั้นของอายการ
ยื่นตรงไปทางนั้นเลย อย่างเงี้ย มีเสียงสัมภาษณ์คุณอัจฉริยะ นะคะลองไป ฟังค่ะ ครับผม นะฮะ ไปฟังสัก นิดนึงฮะ
ถ้ามันถ้ามันเกิดมาร่วมกันใช่ไหมอ่าซึ่งมันก็ไปอยู่ที่ท่าทราย
ทั้งสองลำเพราะตัวตั้งคือก็แซนถูกไหมว่าแตงโมตกท้ายเรือ
ไปปัสสาวะท้ายเรือถ้าเกิดไม่ตกท้ายเรือล่ะ
แล้วไปตกที่อื่นอะ แล้วถ้าเกิดมาพิสูจน์ตอนหลังอะ
ใช่ไหม ว่ามันไม่ไม่ไม่ใช่เกิดจากการประมาทอะ
เกิดจากการฆาตกรรมอำพราง แล้วผมถามว่าคนที่สั่งคดีเหนื่อยไหม
อ่ามันก็มีปัญหาถูกไหมอืม ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับท่าน
เสียหน้าไหมแค่นั้นเอง กติกหน่อย นะ อ่า
คุณอาชญาก็ออกมาชี้แจงนะฮะ วันนี้หนิงจินกับแซนฟ้องไปฟ้องมา
แซนฟ้องหนิงจินฟ้องจินถูกต้องไหมสักพักนึง
แล้วก็เนี่ยตอนรอบนี้ก็คือคุณหนิงคุณจิน ฟ้องแซนกลับ
ฟ้องแซนฟ้องคุณแซนแล้วก็คุณกระติกก็ออกมาฟ้องคุณจินอีก
ฟ้องจินอีกฟ้องกันไปฟ้องกันมาเต็มไปหมดเลยอะจริงเพราะว่างงไปหมดเลย
ตอนนี้คือตอนนั้นที่ไปไปไปเม้นต์ในไอจีไปพูดว่าตัวเฮียถูกต้องไหมฮะ
ไม่ได้หมายถึงใครครับคือวันนี้หลังจากนั้นปุ๊บ
นิงกับจินพร้อมด้วยคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มเนี่ยนะครับ
ก็เดินทางเข้าแจ้งความที่สอนอปทุมวัน
เพื่อดำเนินคดีกับแซนวิสาพัฒน์เนี่ยในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา

พาผู้เสียหายมาแจ้งในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
เนื่องมาจากหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
แซนแจ้งความจินในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
แล้วก็แถลงในลักษณะหมินประมาทหนิง
โดยมีข้อความระบุว่านิงมีเรื่องให้พูดมากกว่าตั้งเยอะ

แล้วก็การถอดเทปในการสัมภาษณ์ของแซน
รวมถึงจะมีพยานเป็นประชาชนทั่วไปเข้ามาให้การด้วย
ส่วนที่จีนไปคอมเมนต์ว่าตัวเฮีย

ไม่ใช่การหมินประมาทเพราะเขาไม่ได้ด่าแซน
แต่เป็นการพูดถึงตัวเยี่ยที่เป็นสัตว์

ควรเป็นการฟ้องหมินประมาทซึ่งหน้า
ซึ่งทางนั้นมีสิทธิ์แจ้งความได้ทางเราก็มีสิทธิ์เช่นกัน
ถูกต้องไหมไปฟังทนายตั้มก่อน
เอาจริงนะเรื่องนี้หนิงก็ไม่ได้ติดใจอะไรเนอะ
แต่ว่าสุดท้ายมันก็อยู่ที่
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเนอะ

เราก็ไม่สามารถที่จะมาตอบได้ว่า
วันนี้จะยังไงเพราะว่าเรื่องราวมันยังไม่

ทำสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ให้มันให้มัน
ดีที่สุดอะก็อย่างที่บอกแหละ

หนิงว่าหนิงเองหนิงก็ต้องได้รับความยุติธรรมเหมือนกันค่ะ
ไม่ขอโทษครับมีอะไรคุยกับทนายผม

ก็คือเขาบอกว่าที่จริงกระติกเขามีคำพูดว่า

ต้องไหม แต่จีนก็บอก อ่าใช่
ขอโทษครับมีอะไรให้คุยกับทนายผม
ครับไม่จบวันนี้กติก

นะฮะคุณกติกเนี่ยพร้อมด้วย
นายพรศักดิ์วิพาทอาพานนท์ทนายความ
ซึ่งรู้น่าจะเป็นคนเดียวกับที่
ใช้กับคนเดียวของแซน นะครับ
เขาเดินทางไปฟ้องดำเนินคดี
กับนายจรินก็คือจินนี่แหละธรรมวัฒนะในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
กระติกกล่าวว่ามาแจ้งความในกรณีโดนต่อว่าในไอจี
ซึ่งคุณจินก็ไม่มีท่าทีว่าจะมาขอโทษกระติกบอกดูมาสักพักแล้ว
จึงมาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายในการเรียกร้องค่าเสียหาย
โดยในสัปดาห์หน้าจะเริ่มลุยฟ้องร้องดำเนินคดีกับอีกหลายคนที่เข้ามาด่าเขา
กติกบอกต่อไปเนี้ยใครมาด่าเขาเนี่ยเขาจะจะฟ้องแล้วนะ
หรือการกล่าวให้ร้ายใส่ความซึ่งมีแน่นอนละสองคน
หลังจากจีนเนี่ยจะมีการฟ้องอีกสองคนและจะมีคนทั่วไปและคนที่ออกรายการด้วย
คนที่ออกรายการว่าอะไรที่ไม่จริงใส่ร้ายกล่าวหาตนจัดการหมด
ทุกวันนี้คนส่งข้อความมาด่ายังไม่หยุดเลย
นางบอกนางโดนด่ากระติกบอกกระติกโดนโดนด่าทำไมอยู่ดีกระติกต้องมาเป็นจำเลยสังคม
บางคนด่านางว่าอีฆาตกร อืม ไม่แผ่วเลย อืม นะซึ่งมันรุนแรงมากเป็นการกล่าวหาที่เกินจะปล่อยผ่านได้นะครับ
สำหรับอีกหนึ่งสิ่งที่คุณอาชิริยะเขาออกมาแฉ ว่าปรากฏว่าแผลแผลใหญ่ของแตงโมอะไม่น่าจะเกิดมาจากใบพัด
น่าจะเกิดมาจากมีดพับอืมเขาว่าอย่างสันนิษฐานว่า
แล้วก็มีการโชว์สันนิษฐานว่ามีดพับเนี่ยมันอยู่ในมือของหนึ่งในห้าคนที่อยู่บนเรือ
มีการสันนิษฐานว่ามีมีดพับอยู่ในเรือเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันบนเรือ
บางเรื่องเกินความจริงไปเยอะมากนะฮะเรื่องเกิดเจ้าพญาแต่พาออกทะเลไปไหนก็ไม่รู้ ถูก
แต่เรายังไม่ฟ้องกับนายอาจริยะนะเพราะเขาไม่ได้มาฟ้องอะไร
แต่ถ้าตรงไหนทำให้เราเดือดร้อนก็จะมาพิจารณาอีกทีหนึ่ง
เราไปฟังเสียงกระติกกันฮะ วันนี้มาเพราะว่าได้รับความเสียหายจริงๆเออเดือดร้อนเสียหายอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิด คำด่าต่างๆมากมายอะต่อไปนะจากจากจากที่เขาโพสต์ ในเมื่อวันนี้โอเคจิตใจเราเข้มแข็งขึ้นเราก็ตั้งสติแล้วก็เดินหน้าต่อไป อะไร
ที่มันทำให้เราเกิดความเดือดร้อนเสียหายเราก็ลุยเต็มที่ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แบบอยู่ดีก็ลุกขึ้นมาฟ้องคนนั้นคนนี้
ไม่ใช่เราเนี่ยโดนกระทำมาโดยตลอด
อยู่เฉยไม่ตอบโต้ไม่อะไรใดทั้งสิ้นก็ยังไม่หยุดกัน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องใช้สิทธิ์ของเราอะค่ะ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง แรกแรกเราแทบจะไม่เคยได้ยินเสียงกระติกเลย ครับ อืม
ถูกต้องไหมฮะมาเดือนที่สองปุ๊บกระติกเสี้ยมาเสี้ยกลับ
คือใครเสี้ยมาใครพูดถึงนางไม่ดีปุ๊บนางเสี้ยกลับเลย ใช่
เราจะเห็นว่าเขาค่อนข้างจะออกมายืนแซนเองแต่แรกไม่มีใครได้คุยเลย
เห็นไหมตอนงานเงินไม่มีใครได้ได้คุยกับนางเลย
ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ สักพักตอนนี้คือเขาเขาก็ไม่ยอมกันแล้วเขาก็มั่นใจเหมือนกัน ถูก
ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันคืออุบัติเหตุ
แต่ขณะเดียวกันวันนี้คุณอัจฉริยะก็พยายามจะบอกว่า

ถูกต้องมดจำซีดีที่มีคนส่งมาให้คุณแม่ได้ไหม

เจ้าพญานู่นนี่นี่นั่นอะ ไปไปมามาเขาไปสืบดูเนี่ย

มันคือยี่ห้อของมีดพับอ๋อก่อนหน้านี้
ที่มีคนคนหนึ่งใช้มีดพับอยู่พอดี ถูก มีดพับมันใช้เปิดไวน์ได้นี่

เพราะว่ามันมีช่องที่มันเปิดดึงออกมาแล้ว ถูก

แต่บังเอิญในแผ่นกระดาษที่เขาเขียนมา

ลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งพร้อมนักประดาน้ำเนี่ย

ในจุดเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยว่าเอ๊ะมันมีมีดพับที่ถูกทิ้งลงไป

คลน นะฮะแล้วก็อ่าอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ตำรวจอ่า
สันนิษฐานว่าน้องแตงโมตกเนี่ยมันมีโครนอยู่ เขาก็เลยสันนิษฐานว่า
จุดที่ตกจริงแล้วเนี่ยมันห่างกันแค่ไม่กี่เมตรเอง
จะตกตรงไหนแน่ วันนี้ที่เมื่อกี้เป็นกระบอกกระบอก
เขาเก็บมาสามชนิดสามที่ด้วยกัน
สามจุดด้วยกัน เก็บ มันจะไปถึงฆาตกรรมได้จริงๆเหรอ?
ก็ต้องติดตาม ต้องติดตามเพราะว่าในมือของน้องแตงโมมีทรายอยู่
เขาจะมาเปรียบเทียบว่าทรายในมือของน้องแตงโมเนี่ย
ตรงกับกระบอกไหน อืม แต่ถ้าเรื่องยานอนหลับอะ
เรารู้อยู่แล้วอันนี้รู้รู้จักนางอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
นางเป็นคนที่กินยานอนหลับอยู่แล้ว อ่าคือตอนนี้เขาก็กำลังพยายามเช็คอะค่ะ
ว่าสรุปแล้วเนี่ยโอเคที่มันมีกรณีของยานอนหลับเนี่ย
เป็นจากที่คุณหมอสั่งหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ไงอันนี้คือสมมุติกันแบบพูดกันแบบตรงไปตรงมา
คือก่อนหน้านี้คือโมเป็นเมโมเป็นคนนอนไม่หลับเลยถูก
มันเป็นคนไม่นอน เจ็ดใช่ แล้วไม่นอนคือเจ็ดวันนะ เจ็ดวัน
อันนี้คือเล่าตอนที่แบบว่ายังมีชีวิตอยู่นะเพราะพี่เคยด่ามันอืม
มึงมึงมึงไม่มีเงินมึงก็ออกมาเล่นละครสิ มึงเนี่ยละครก็มี
ไม่ใช่ไม่มีมึงออกมาเล่นสิ นางบอกว่าอะไรป่ะอีแม่ อ่า
กูจะมาเล่นยังไงล่ะก็นอนก็ยังไม่ได้นอนไปถึงก็เบอร์
ไปทำก็พังเปล่าเปล่า ใช่แล้วก็มีแบบบางบางอ่า
เรื่องที่น้องแตงโมเนี่ยปรับการนอนไม่ได้ก็ต้องใช้ยานอนหลับนี่แหละ
แล้วก็ผู้จัดการเนี่ยก็ต้องไปตามขณะที่น้องแตงโมกำลังหลับอยู่
ให้ไปถ่ายละคร มันก็ไปไม่ไหว จริง แต่เขาบอกว่าตั้งแต่คบเบิร์ต
อาการเหล่านี้มันดีขึ้น แต่คราวนี้เราก็ไม่เคยถามเพราะว่า ถูกต้อง
เรื่องนอนหลับไอ้เรื่องที่มันกินยานอนหลับอะ อืม
มาตั้งแต่สองสามปีที่แล้วสามสี่ปีที่คือพี่เอามาทำเออที่ช่องอืม
เอาแตงโมมาทำพิธีกรเพราะตอนนั้นโมไม่มีงานถูกต้องป่ะ
ก็เลยเอาโมมาทำพิธีกร ก็เลยรู้ถึงรู้ว่า
อ๋อมันเป็นคนที่กินยานอนหลับนะอะไรอย่างเงี้ยอืมนะฮะอืม
อ่าก็ต้องตามกันต่อแล้วกันเรื่องนี้จะจบตรงไหนนะครับ
เป็นกำลังใจนะฮะนะครับอะหลังจากที่เคยมดดำเคยเล่าว่ามีอาชีพใหม่
ที่มีคนแบบบวชเช้าศึกเย็น อ่าฮะ ก็เยอะมากสะดอกเคราะห์ไงเธอ
เขาบอกอุ้ย หมอปลามาเล่าให้ฟังคือหมอปลา เขาก็รับตังค์
ในแง่ดีมันก็มีนึกออกป่ะในแง่ที่แบบว่าไปเอาพระชั่วน่ะ
เยอะฮะแต่แค่แบบว่า มันเคยเล่าพี่มด พี่มดเนี่ยอุ้ย
เห็นตื่นเต้นจังเลยนะบวชพระถูกต้องป่ะเนี่ยผมก็ให้ดู
ตอนเช้าเนี่ยอาชีพคือของเขาคืออะไรรู้ไหมโกนหัวสแตนบายอ่า
โกนหัวโกนคิ้วสแตนบายเลยตอนเช้าใส่ชุดนาคโอ้ยลำแห่นาคเลย
เจ้าภาพก็ชื่นใจวันนี้ฉันได้บวชพระแล้วฉันเอาผ้าเหลืองมาแล้ว
ตกเย็นศึกค่ะเดี๋ยวตอนเช้าบวชใหม่ คือรับซองคืออาชีพรับจ้างบวชพระ รับซองค่ะ
แล้วก็คือคนเนี่ยโอเคก็เหมือนกับคนที่ไปสะดอกเคาะ
สกุลตายแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกโอ้โหถ้าเคาะคุณหนัก
เป็นการสะดอกเคาะปีชงปีเชิงอะไรว่ากันไปถูกต้องไหมอ่าปรากฏบวชเช้าศึกเย็น
เป็นอาชีพ เป็นอาชีพเขาทำอย่างนี้ตลอดแล้วบวชทั้งวัน อืม
นะฮะเหมือนกับเคสนี้ครับคุณผู้ชมฮะจับศึกยกแก๊งบวชพระตีเนียนครับ
ตะเวนบินทบาทรับกิจนิมนต์หาเงินส่งให้ครอบครัวนั่นเองครับ
ภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นครับเปิดเผยว่า
ชุดสืบสวนแล้วก็ตำรวจชุดสายตรวจรับแจ้งว่าที่วัดวุฒารามนะครับ
คุ้มโนนหนองวัดนะครับผมในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
มีชาวกัมพูชาซึ่งบวชเป็นพระสงฆ์มาอาศัยอยู่แล้วก็ออกบินทบาททุกเช้าครับ
จึงประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบครับเมื่อเจ้าที่เนี่ย
ไปถึงนะครับผมนะเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปถึงก็ได้
ประสานกับเจ้าวาดครับเพื่อตรวจสอบใบสุทธินะครับ
แล้วก็เอกสารสำคัญของพระพิสุสามเณรจนกระทั่งพบพระสี่รูปครับ
ที่มีใบสุทธิการบวชพระแบบถูกต้องนะครับแต่ว่าชาวกัมพูชาเนี่ย
ที่ไม่มีใบอนุญาตเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยจึงคุมตัวอ่า
คุมตัวทำการศึกนะครับแล้วก็คุมตัวไปที่สภ.เมืองขอนแก่นจากการสอบสวนทั้งสี่คนเนี่ย
เป็นชาวกัมพูชาอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีครับได้ลักลอบเข้ามาในประเทศไทย
ทางชายแดนในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ
แล้วก็ทำการบวชเป็นพระสงฆ์ครับจากนั้นได้เดินทุดงมาเรื่อยครับ
ค่ำที่ค่ำที่พื้นที่ไหนก็ขอพักชั่วคราวที่นั่น
แล้วก็เดินเท้าออกทุดงมาจนถึงจังหวัดขอนแก่นครับ
ส่วนเงินที่ได้จากญาติโยมเนี่ยก็จะเก็บไว้แล้วก็ส่งให้กับครอบครัวที่ต่างประเทศ
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นที่เรียบร้อย
โดนจับหมดนะครับผม เป็นกัมพูชาชาวกัมพูชาเข้า อืม เป็นชาวกัมพูชา สรุป
คือมาปลอมตัวเป็นแบบโกนหัวใส่ชุดสีส้ม
ก็ไปบินทบาท ไม่ต้องไปถึงขอนแก่นหรอกกรุงเทพก็เยอะ นะฮะ นี่ไง
กรุงเทพก็เยอะไปดูดีสิเช้ามาฉันจะบอกเอ๊ะทำไมหัวเราะลงเตะตะก้อเนอะ
เตะตะก้อ ออกกำลังกายเหรอ ฉันก็เห็น กับตาเลย ก็ตอนเช้าก็ก็พูดแล้วไง หลังหลังฉันเช้าหลวงพี่เขาอยากออกกำลังกายเปล่า
ก็ตอนเช้าก็ใส่จีวอน ไม่ได้อยู่ดีไงแบบพระสงฆ์ เออนะ ใช่ไง
นี้มันมีอะไรแปลกกันเยอะอะจริง ถ้าจะให้พูดกันไปอะ เนาะ นะฮะ อืม
แล้วก็คงได้เงินเยอะเนอะส่งให้กับครอบครัวด้วย แต่มันก็เป็นประวัติการนะ
บางทีเขาก็บอกว่าเฮ้ยหลังเราไปยึดติดกับพระสงฆ์เยอะไปหรือเปล่า
อย่าลืมว่าศาสนาพุทธมีพระพุทธพระธรรม
ถูกต้องป่ะพระธรรมก็สอนให้เราเป็นคนดีสอนให้เราปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม

คนเราไปยึดติดตัวฉันเองก็ไปยึดติดกับอภิปฏิหาร
เอาไปยึดติดว่าคนนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้
บางทีเราก็เป็นนะตัวเราเองเป็นก็เลยคิดว่าเออ
มันไม่ได้มีแค่พระสงฆ์นะมึงไปยึดติดกับพระสงฆ์เกินหรือเปล่า
มันอยู่ที่พระพุทธพระธรรมมึงลืมไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะว่าประวัติการเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ช่วงวันพระใหญ่ที่ผ่านมา

แต่หนูไปเชียงใหม่มาเออเราเพิ่งเคยเห็นประเพณีหนึ่งของที่เชียงใหม่นะคะ
วิสาขบูชาปกติเนี่ยคือ คนที่อยู่เชียงใหม่เองอะ
เขาจะขึ้นดอยสุเทพแต่ใช้วิธีการเดินนะคะ เดินขึ้น

หนูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยเพราะไม่เคยรู้ว่ามันมีแบบประเพณีแบบนี้อยู่อะค่ะ
แล้วปีนี้ต้องบอกจริงว่าชาวเชียงใหม่ก็ยังทำอยู่นะคะ
แล้วเยอะมากระยะทางเป็นสิบกิโลเดินจากแบบข้างล่างตรงดอยสุเทพ
ขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปใส่บาทตอนเที่ยงคืนนะคะ

จากตีนดอยสิบกว่ากิโลนะพี่
ไม่ใช่จากตีนดอยเลยเหมือนปกติเราเห็นแบบ
น้องเชียงใหม่ อันนั้นที่เขาวิ่งขึ้นดอยกันใช่ไหม แถวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม

เดินเท้ากันขึ้นไปแล้วโดยส่วนใหญ่คนจะไม่ขับไม่มีใครขับรถขึ้นไปเลยค่ะ
จอดข้างล่างแล้วเดินจากตีนข้างล่างเนี่ย
กว่ากิโลเมตรขึ้นไปบนดอยสุเทพ

ความศรัทธาของคนยังมี
คือมันแล้วแต่มุมมองแหละ

พุทธศาสนาในสิ่งที่เราเคยทำมาพระดีก็ยังมี

เราก็ต้องแยกกันจริง

ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ยังมีพระนอกรีดก็เยอะ ถูกต้อง
ดังนั้นเราก็เลือกที่จะมองเอา อ่าพระนอกรีดเราเรียกว่าพระนาแจ๊ะ
แพะนะจ๊ะ แพะนะจ๊ะ พระอย่างที่แบบว่าที่หลวงแม่
หลงเจ๊ อีหลงเจ๊ทำอะไรอุบาทว์ หลงเจ๊
ก็ของเจ๊มันก็บอกไม่ได้มาบวชเป็นพระอืมแต่คุณแต่อาชีพของนางบอกว่า
ไม่ได้เป็นพระแต่ฉันเป็นอาชีพพระว่ะดูมันพูดคือพูดแบบหน้าด้านเลยนะ
พระกลายเป็นอาชีพเป็นอาชีพพระ เพื่อที่จะเรียนจบ แล้วก็มาเรียนหนังสือ
แล้วตกแต่ละวันแต่ละวันทุกอาทิตย์อีเจ๊เขาจะไปดูตาม
แบบว่าโรงเรียนต่างที่มีสัมมะเนรไงเธอ โอเคพักสักครู่นึงคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อ สักครู่เดียวครับ ตานี้ต้องชนะ
กลับมาครับผมอยู่กันต่อนะฮะ
วันนี้ออเดอร์ทิพย์มันก็เยอะนะฮะ โอ้สงสารรายเดอร์
จริงสงสารรายเดอร์ก็ด้วย

ทุกวันนี้จากที่แบบรายได้ที่เคยได้ได้กันเนี่ย
มันก็น้อยลงเพราะว่าคนมาทำรายเดอร์กันเยอะ

อย่าไปซ้ำเติมซึ่งกันและกันเลยขนาดนี้
คือวันนี้ตำรวจเขาเร่งไล่ล่าเลยนะฮะ

ไม่ใช่โดนคนเดียวนะโดนเทไปหลายคนเปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อย
เปลี่ยนเบอร์ป่วนอะเปลี่ยนเพื่อป่วนอะ เพื่ออะไรอะ
ในแต่ละวันสั่งประหนึ่งแบบมาจัดปาร์ตี้อะ อืมสั่งสั่งเยอะเลย
สั่งจำนวนมากอะอืมปั๊บสั่งเสร็จก็จะปิดโทรศัพท์หนีรายเดอร์
โอ้โหทำเพื่อ ฉันว่าโรคจิต ฉันว่าโรคจิตชนิดนึง นะครับ
ก็จะปิดโทรศัพท์นี้แล้วก็ไม่ยอมรับของ
จนต้องปิดร้านชั่วคราวอะฮะ ดูดิโอ้โหอย่าไปอย่าไปซ้ำเติมกันอย่างนี้เลย
แต่ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยกลับใช้ปั๊บเปลี่ยนเบอร์อีกแล้วอืม
ใช้เบอร์ใหม่เนี่ยใช้หมายเลขอื่นโทรมาสั่งอาหารจนครอบครัวไม่ได้หลับ
ไม่ได้นอนในที่สุดเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วล่ะ
ต้องแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพบางแม่นาง ล่าสุดครับ
ผู้กำกับสภบางแม่นางที่นนทบุรีเนี่ย
เปิดเผยว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยชุดตรวจสอบรายละเอียด
หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้สั่งอาหารเบื้องต้นว่าใช้สามเบอร์ อ่าฮะ
ต้องโรคจิตชนิดนึงอะเนาะใช้สามเบอร์เนี่ยซึ่งในคดีเนี่ย
ผู้เสียหายได้แจ้งความดำเนินคดีไว้สองกรณีคือหนึ่ง
ในกรณีที่เป็นร้านค้าแล้วได้รับความเสียหายกับกรณีที่ถูกกันแกล้งให้เป็นลูกค้าจนได้รับความเดือดร้อน
ซึ่งหลังจากสืบทราบผู้เป็นเจ้าของหมายเลขแล้วเนี่ยก็จะมีการเชิญตัวมาทำการสอบสวน
พบว่ามีเจตนากันแกล้ง คุณถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน อ่าฮะ
เป็นการซ้ำเติมพ่อค้าแม่ค้านะเนี่ย แล้วของสั่งในห้างราคาแบบราคาสูงหมดเลยอะ
เพราะว่าอาชีพหลายคนตอนนี้ตกงาน

อายุห้าสิบห้าคือเขาก็ต้องออกมาทำงานเพื่อ

ถูกลูกค้าสั่งสุกี้จากย่านบางใหญ่อืม

โดยก่อนที่ตนจะเอาอาหารไปส่ง

เพื่อจะให้อ้าวช่วยยืนยันออเดอร์อีกครั้งครับ

เขาถึงตอบกลับมาว่าทำงานอยู่รับสายไม่ได้

คุณไม่จ่ายเงินอีกของเหลืออีกอะไรยังไง

แต่คุณคิดดูสิขับรถมาน้ำมันก็เสียเงินก็เสีย

นี่เจ็ดแปดหกเจ็ดคนนั่งยืนรออยู่ที่เดียวกันอย่างนี้

นะฮะแหมต้องจับนะอย่างนี้
มาถึงเรื่องราวของเจ้าของบ้าน
ภาวะครับนึกว่าจราเข้
โผล่ตัวเบอร์เริ่มนะครับเดินทั่ว

สัตว์เลื้อยคานขนาดใหญ่เข้าบ้านเลขที่

ตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

เป็นบ้านพักชั้นเดียวนะครับเจ้าของบ้านเนี่ย

อยู่บริเวณจุดซักล้างหลังบ้านนั่นเอง

เป็นตัวเงินตัวทองครับนี่ฮะ
คอกคาไดจูเนียครับไม่ใช่จราเข้
แต่อย่างใดลำตัวตั้งแต่หัว
ถึงหางเนี่ยยาวประมาณสามเมตร

เจ้าตัวเงินตัวทองนะครับก่อนจะใช้
ผ้าขาวเนี่ยคุมบนตัวสัตว์จากนั้นเนี่ย
ได้มัดมือมัดเท้าให้เข้าถาก

แล้วก็ใช้ผ้าขาวเนี่ยพันบริเวณปากแล้วก็หัว
พร้อมกับอุ้มขึ้นรถไปโดยง่ายนะครับ

ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ก็จะมาสู้กลับอีกครั้งหนึ่งครับผม นะฮะเราน่ามีแบบ มีแบบ
ให้เขาอยู่แบบที่เป็น อยู่ มันก็อยู่ตามป่าตามน้ำอยู่แล้วแต่สวนลุมยังไปทำอะไรไม่ได้เลยสิ เขาเดินเข้าบ้านมาเนาะ ใช่ก็เดิน
กลับมาบ้านอีกเขาจำได้อย่างเงี้ย โอ้โหดูฮะนี่น้องๆจระเข้เลยอะ แล้วตัวมันเริ่มเทิดนะเธอ ตัวใหญ่
เจอกันหน้าบ้านเอาสายยางฉีดมันชูคอสู้น้ำครับผม ตัวสุดท้ายไปไหมใครไป เขาไปนะเขาไปมันไปมันไป สักพักพี่ไป
เพราะว่าพี่ต้องกุมผ้าเช็ดตัวอยู่ ตัวใหญ่ มากครับเจอข้ นาดนี้ โอ้โห หนัก หน่วง บ้านเลขที่สิบแปดนะครับ ดูสิตัวเบ้อเร่อขนาดนั้นน่ะโอ อะนะคน โถคนก็ต้องดูตัวเลขกันเนาะ เอ้า ไปดูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอามาแบ่งปันแล้วก็เตือนภัยสำหรับนักท่องเที่ยวเรียกเรียกว่างามหน้ามากๆนะคะ คือแท็กซี่ไปโกงค่ามิเตอร์ อือฮึ
แล้วก็ค่าทางด่วนนักท่องเที่ยวแบบนี้ไม่น่ารักจริงเป็นเรื่องที่พูดถึงอย่างมากเลยเมื่อ
ใช้ รายหนึ่งค่ะก็มีการออกมาโพสต์แฉพฤติกรรมของแท็กซี่ไทยในกลุ่ม The Bangkok Community นะคะระบุบอกว่าอยากจะแบ่งปัน
โกงนักท่องเที่ยวต่างชาติอะค่ะโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นสิบห้าพฤษภาคม
ตัวเองมีการขึ้นรถแท็กซี่จาก

ต้นที่ห้าสิบบาท ไม่ใช่สามสิบห้าปกติต้องสามสิบห้าถูกไหมคะนี่เริ่ม

สรุปค่ามิเตอร์รวมในหนึ่งร้อยเก้าบาทจากจรุจักรบวกค่าผ่านทางอีกร้อยหนึ่ง
ก็คือคนขับโกงในวันวิสาขบูชาวันนั้นจริงเขาไม่มีค่าทางด่วนไง
ใช่ฟรี เขาถามคุณไม่กลัวบาปแล้วคุณทำแบบเนี้ยเอองานนี้ก็มีชาวเน็ตทั้งชาวไทย
ชาวต่างชาติออกมาแชร์ประสบการณ์ที่เคยเจอตอนมาเที่ยวเมืองไทยอะนะคะ แล้วก็แนะนำวิธีการหลีกเลี่ยง อ่าฮะ

ให้เขาหงุดหงิดแล้วลงมาปิดเอง
เวลาแต่แต่เราเสียตังค์แต่ทำให้เขาหงุดหงิดบ้าง
ใช่มันต้องแก้เผ็ดอย่างนั้นนะฮะ

แล้วดูดีๆว่าเขาเขียนว่าว่างหรือง่วงนะฮะ ครับผม บางทีเขียนว่าง่วง เออนะ แท็กซี่ดีๆก็มีแต่ไม่ดีก็ไปโกงเขาแบบนี้ ไง อืมเออ ใช่ พี่ๆก็อย่าไปโกงเขานะวัน วิสาขะวันนักขัตฤกษ์เขาไม่มีค่าผ่านทางก็อย่า
หลายคนก็ถามว่านาดาวซึ่งต้องยอมรับเขาผลิตดาราในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จเยอะจริงถูก
แต่แขนงไปถึงดาดาวบางนาดาวมิวสิกอะไรก็แล้วแต่วันดีคืนดีก็มีการยุติบทบาทของนาดาว
ช็อกนะช็อกนะ ทุกคนในวงการบันเทิงก็ตกใจอยู่ นะครับเขามีการประกาศผ่านเฟซบุ๊กนาดาวแบงคอกว่า
ทางบริษัทยุติบทบาทการเป็นบริษัทพัฒนาและดูแลศิลปินตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
พี่เป็นคนขอให้ยงอะมาเปิดนาดาวตอนนั้นคุณยงมาทำหนังเด็กหอจำได้ไหม
เด็กหอที่น้องแน็กเล่นกับไมเคิล นั่นแหละ นะครับเขาบอกเอาละ อ่าใช่ ครับ
มีศักยภาพแล้วก็มีโอกาสเลือกทางเดินตัวเองแล้ว
ก็เลยมีการพูดคุยกันซึ่งตนบอกยงว่า
เราเคารพในสิ่งนั้นพี่จีน่าบอกอย่างนั้นนะฮะ
ยงบอกว่าผมได้เริ่มคุยกับนักแสดงภายในสองปีที่แล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะค่อยหาทางลงแล้วก็ยุติ
โดยการยุติบทบาทไม่ได้แปลว่าปิดบริษัทนะฮะ
แต่เพียง passion ของยงเนี่ยใน part ดูแลศิลปินเขาหมด
ก็ต้องรอดูว่าแฟชั่นใหม่ของคุณโย้งเขาจะเปิดเขาจะติดไฟมาเมื่อไหร่

ไม่ว่าจะเป็นน้องต่อไม่ว่าจะเป็นเจเจต้าเหนิง
ด้วยนะนี่เวลายงเขาจะปั้นดาราสักคนหนึ่งอะไม่ว่าคุณจะดังแค่ไหนเขาเอาเข้าค่าย
เหมือนกันหมดนะ เขามีการแบบว่าทำเหมือนเหมือนเมืองนอกเหมือน อ่าใช่
เกาหลีทำอะละลายพฤติกรรมพฤติกรรมอะไรอย่างนั้นเลยนะ ใช่แต่ละเรื่องเขาก็จะมีการ
แบบว่าให้ตัวละครเข้าถึงให้นักแสดงเข้าถึงบทบาทในตัวละ

ถ้าสมมุติจะเอาจริงอะแน็กชาลีนี่ยงเป็นคนปั้นนะ
ครั้งแรกเลยไปยงไปหา

แล้วดูว่าเด็กคนไหนจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

ก็ต้องยอมรับว่าเขามองขาด

เพราะฉะนั้นก็บอกว่ารอไฟของพี่ยง
ซึ่งเราทุกคนในวงการก็อยากเห็นผลงานพี่ยง

ในวงการบันเทิงเราให้ประสบความสำเร็จมาเยอะมากนะฮะ

แล้วเดี๋ยวพอมี passion แล้วเดี๋ยวกลับมาสร้างเด็ก
มันเป็นไปได้เพราะช่วงโควิดที่ผ่านมา

มาถึงพี่ชายของเราบ้างดีกว่า

มดมันยังไม่ลงนะมันยังใหญ่อยู่นะฮะก่อนหน้านี้พี่ก๊อฟเบญจพลก็เคยเข้ารับการศัลยกรรมมาแล้ว
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวโพสต์ภาพขณะเข้ารับการปรึกษานะพร้อมให้กับรายละเอียดว่ารูปแรกปรึกษาคุณหมอคิมฮักยอง
ที่ประเทศเกาหลีครั้งสุดท้ายก่อนผ่าตัดโดยมีน้องยูน้องยูนะฮะล่ามสุดสวยคนเก่งเนี่ย
ตามประกบช่วยแปลและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด รูปสองครับถ่ายคู่น้องมีนา
น้องสาวสุดสวยเอเจนซี่คนเก่งคนนี้เนี่ยพาพาซานิเนี่ยมาพบหมอคิมให้ปรับหน้าให้
จนสวยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วณปัจจุบันนี้นะครับผมแล้วก็แฮชแท็กแม่สอนไว้
แฮชแท็กใบหน้าเราไม่ใช่พื้นที่สาธารณะแฮชแท็กอยากทำอยากแก้อะไรทำเลยลูก นะ อ่า
ฮะก็ขอให้พี่ก๊อฟสมใจนะครับผมทำแก้ครั้งนี้ก็โด่งดังดั้งโด่งเลย
กลับมาหล่อเลยทีเดียวโอป้ามาเลยนะฮะนะครับอาจจะเก็บไป
อาจจะเก็บปลายพี่ชาวว่าอาจจะเก็บปลายแบบให้มันเล็กลงแล้วก็น่าจะโอเคแล้ว
ให้มันดูละมุนอะไร ถูกต้อง ดูโงเห้งดีๆนะก็เพราะอายุเธอมันเดินอยู่ช่วงจมูกพอดีนะ
ห้าสิบใช่ไหมมด อืม เออ เขาบอกถ้ามดอายุ ดูจมูกแล้วแบบแต่ตรงนี้บางทีเขาบอก ให้ดูจมูก
มันจะเหลือเงินเก็บบางทีคนเราไปชอบไปทำจมูกเล็กเล็กอะ

คิ้วอย่างเงี้ยอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ

อินสตาแกรมของทั้งอเล็กซ์แล้วก็โบเนี่ยก็มีเพื่อนๆแท็กภาพแล้วก็คลิปออกมาให้เห็นนะคะ บอกเลยว่าแฟนคลับก็คือฟินหนักมาก มีไปพายคายักมีอะไรอย่างเงี้ยอืม นี่นี่นี่อะ นี่ ครับผม เข้าไปดูใน YouTube นะฮะ แต่โบนี่เวลามีความรักมันดูสดชื่นเนาะ แต่โบเป็นเด็กที่สดชื่นเวลามีความรักจริงๆนะ ใช่เขาก็ ชัดเจน
นี่ขาดไปเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่งกลับมาบายบาย เออ นี่แหละคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนเนาะ เราก็ จะได้อยู่ด้วย ขอบคุณ นะฮะ

ภาพยนตร์เรื่องคังคุไบนะครับหญิงแกร่งแห่งมุมไบที่ฉายผ่านทาง Netflix นะครับผมนะสาวๆเนี่ยนะพา
กันลุกมาห่มสารี cover เป็นคังคุไบกันมากมายครับทั้งคนในวงการและก็นอกวงการ
ครับล่าสุดนะขวัญอุสามณีก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวสวมส่าหรีจัดเต็มหน้าผม cover เป็นคังคุไบพร้อมแคปชั่นว่า
เรามีศักดิ์ศรีมากกว่าพวกคุณอีก คุณเสียศักดิ์ศรีไปครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะหายไปตลอดกาล เราขายศักดิ์ศรีทุกคืน แต่ดูเหมือนจะไม่หมดสักที งาน นี้ก็มีเหล่าบรรดาเพื่อนในวงการแล้วก็แฟนคลับนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยฮะ อืม เห็นไหมวันนี้คำคุบายเนี่ยก็มีคนพูดถึงเมือง นะฮะมีการพูดถึงเมืองว่าเฮ้ยการมาซึ่งทุกวันยังมีอยู่นะมี ไม่ได้หายไปไหนนะตอนนี้ก็มี อยู่ในมุมไบเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลย อืม ตอนนี้ เหรอมด อ๋อเห รอ
ซึ่งก็มีการค้าบริการทางเพศหรืออะไรก็อย่างที่ตามหนังน่ะ จริงๆนะแล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติคุณไปดูใน Google พิมพ์ไปไปอะ เมือง กามกามอะไรนะกามอะไรเนี่ย เขาบอกพิมพ์ปุ๊บเราจะเห็นว่าเออว่ะหนังมันทำให้แสงสีสวยจริงๆเนาะแต่แบบชีวิตจริง อืม อ่าอืม
ไม่ใช่อย่างนั้นน่ะแล้วก็ ในหนังภาพยนตร์เขาเซ็ตถ่ายทำ เขาเซ็ตสวยนะ สร้างเมืองเป็น เมืองเลย เขาสร้างเมืองมาหนึ่งเมืองเลยอะเขาสร้างมาหนึ่งเมืองคือแบบทุกอย่างเป็นโลเค
สร้างเมืองเป็นหนึ่งเมืองเลย เหมือนแบบว่าอ่าพระนเรศวรที่กาญจนบุรี เอออย่างนั้นเลยเขาสร้างเมืองอย่างนั้นเลยเขาสร้างเมืองหนึ่งเมืองเพื่อสร้างหนังเรื่องนี้

วันนี้เห็นไหมว่าที่ตอนนี้เขาเดินเทศกาลหนังเมืองคาน

แล้วแม้กระทั่งคนอยากจะไปดู เมืองกามปุระใช่ไหม

คือในหนังมันสวยถูกต้องป่ะ

แล้วก็เมืองเนี้ยเขาก็แบบว่าเป็นเป็นเหมือนแบบ
เมืองที่มีมาหลายร้อยปี
ที่แบบมีการค้าบริการทางเพศ
อย่างถูกต้องเป็นอาชีพเก่าแก่
ซึ่งก็ยังมีคนที่ถูกนำไปขายอยู่ก็มี
คนก็แบบว่าเออเดินเข้าไปขายเอง
ก็มี อะไร ฮะ แล้วเขาบอกว่ามีถึง อืม สมัครใจไป เพื่อไปทำอาชีพนี้โดยเฉพาะ
ขนาดว่าหลังจากนี้ปุ๊บหลังจากที่คังกูใบออกเนี่ย
ฮิตมากนะเพราะว่าพี่ไปเดินตามห้างสรรพสินค้า
เห็นร้านผ้าเขาเขียนสาหลีสาหลีกันเต็มเลย ใช่ไหม
ได้ดูเรื่องอื่นอื่นด้วย หวังหนึ่งที่สมมุติวันหนึ่งของหนึ่ง
ใช่แล้วด้วยภาพด้วยเนื้อเรื่องแล้วก็ด้วย location ที่เขาทำมาสวยหมดทุกฉาก
ภาพสวยหมดมันทำให้หนังมันตื่นตาตื่นใจด้วย
ได้สิครับอย่ากลับไปหาเขาอีกเลย
หลังจากที่เขาออกจากวงการบันเทิงย้ายไปที่อเมริกาเนี่ย
ถ้าใครเป็นยุคเก้าศูนย์ศิลปินยุคเก้าศูนย์จะต้องคิดถึงเขา

นี่นะ เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตอนนี้มีเขาบ้างล่ะนะ
ที่แบบว่าอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยข่าวร้าย
ชีพของเขาจริงคือเป็นครูสอนโยคะ

คือทั้งคู่เป็นแบบครูสอนโยคะที่แบบว่าเล่นโยคะ เก่ง เก่งมาก เก่งมาก แล้วแต่ละท่า
เขาแข็งแรงมากนี่ฮะดูฮะ ช่วงหนึ่งตอนที่พี่เขากลับมา
มันมีช่วงที่แบบมาอยู่เมืองไทยแล้วเขามีสอนที่เมืองไทยด้วย
เคยมีโอกาสได้ไปเรียนกับเขาอยู่ด้วยนะคะ
หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปสอนกับน้องเมจิน้องเมจิคนหนึ่ง
อ๋อเมจิก็เป็นครู ครูครู เป็นครู
เมืองเมื่อกี้นี้ที่ในคังคูใบนี่ ชื่อว่า
กามทิปุระ กามทิปุระ นี่
ตามทิปุระมีคนไปหาจริงนะตอนเนี้ย
เหมือนเวลาเราแบบมีสถานที่ที่เราแบบถ่ายทำภาพยนตร์หรือสร้างหนังมาเนี่ย
จริงไง อ่าฮะถ้าเป็นอัมสเตอร์ดัมก็เป็น Red Light District ที่เป็นถนนที่เป็นแบบนั้นอย่างเดียวเลย
แต่อันนี้จริงคือเขาบอกว่าวันนี้ไปดูในกูเกิลไม่อยากจะเชื่อว่าคนจะพูดถึง
เมืองนี้เกิดขึ้นมามีการค้นแบบว่า

พรุ่งนี้เราของงดรายการหนึ่งวันนะฮะเราจะไปให้กับศึกผู้ว่า
เนาะพรุ่งนี้ไปดูกันซิว่าความสุขสนานของผู้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว แต่ เข้มข้นมาก

กลับมาเจอกันใหม่วันศุกร์ก่อนครบธงชาตินะครับไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่